ซึ่งแน่นอนต้นทางสื่อเราก็ไม่แน่ใจว่ายังไง
โอเคตอนนี้มันต้องคุยกัน
เพื่อความชัดเจนเพราะเขาก็มีสัญญา
มาจากทีมในเวียดนามซึ่งเหมือนกับปฏิเสธไปแล้วแหละนะครับ

หลังจากที่ทำผลงานดีในทีมชาติในระดับอาเซียนนั่นแหละ
ถ้าเป็นลักษณะนี้อยากได้ความชัดเจน

มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่สมาคมจะเพิ่มสัญญาคือขยายอีกสามเดือน
เพราะสมาคมเองก็อาจจะยังไม่อยากต่อสัญญายาวเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
เสียค่ายกเลิกสัญญาไป หลายบาทมากอืม
ที่ย้ายไปแข่งในต้นปีหน้าก็คือเดือนมกราคม

ถ้าทำได้ดีก็เอาว่ากันนะครับ แต่ว่าทำได้ไม่ดีก็พร้อมที่จะอำลาจากทีมชาติไทย นะครับใช่ อืม
ส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือทีมชาติไทยชุดซีเกมนะครับ
เมื่อวานนี้ก็รายงานตัวนะครับแล้วก็เช็คสภาพร่างกาย
ช่วงเย็นก็เข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมชุดแรกนะครับประมาณ สิบถึงสิบห้า คน
จากทั้งหมด ยี่สิบเก้า คนแน่นอนว่าติดภารกิจกับสโมสรต่างๆนะครับ
ที่ไทยลีกยังไม่จบนะครับสุดสัปดาห์นี้การฝึกซ้อมของไทยเนี่ย
อยู่ราวแปดถึงเก้าวันนะครับในจำนวนผู้เล่นที่ไม่แน่นอน
ทำใจแล้วแหละที่จะไม่มีเกมอุ่นเครื่องนะครับก่อนที่จะไปซีเกม
ดูเพียงแค่สิงคโปร์เท่านั้นที่เจอในนัดแรกนะครับ เพราะว่าทีมอื่นดูไว้คร่าวๆนะครับครับ
ก็เชื่อมั่นเพื่อนร่วมทีมชุดซีเกมทุกคนมีความมั่นใจ
มีความกระหายแล้วก็มีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกัน
แต่ว่าสามารถปรับจุนกันได้ยืนยันไม่ประมาท

มองว่าเกมแรกเป็นเกมที่ไม่ง่ายเสมอสำหรับทุกทัวร์นาเมนต์นะครับ
ผมว่าทุกคนมีความมั่นใจอยู่แล้ว
แล้วก็แบบมีความกระหายอยากจะเล่นอยู่แล้วครับ
ก็เชื่อมั่นในเพื่อนทุกคนอยู่แล้วครับผม
ผมว่าทุกคนก็มีความดีที่แบบแตกต่างกันครับ
ทุกคนมีจุดเด่นจุดด้อยที่แบบแตกต่างกัน
ผมว่าแบบเราก็สามารถปรับจูนกันได้ครับ
ก็ไม่ได้ประมาทหรืออะไรเขาเพราะว่าแบบเขาก็สู้กับเราได้ได้สนุกในในทุกๆครั้งที่เจอ
เกมแรกก็น่าจะแบบเหมือนเป็นเกมที่ยากยากเสมอสำหรับทัวร์นาเมนต์ทุกๆทัวร์นาเมนต์ ก็ความมั่นใจ โปรแกรมทีมไทยนะครับก็ย้ำกันหน่อยครับเราอยู่กลุ่ม B นะครับสามสิบเมษายนเดี๋ยวจะเตะแล้ว นะครับก็จะเจอกับทางสิงคโปร์นะครับในเวลาสี่โมงเย็นนัดสองเตะเวลาเดียวกันเจอมาเลเซียนะครับหกพฤษภาคมแปดพฤษภาคมก็สี่โมงเหมือนกันเจอสปป.ครับลาวนัดสุดท้าย
รอบแบ่งกลุ่ม สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับเล่นหนึ่งทุ่มพบกับเวียดนาม
ส่วนไทยลีกครับเสาร์นี้คู่ที่น่าสนใจก็โฟกัสไปที่คู่สุดท้ายเลยนะครับ
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเชียงรายยูเนเต็ดเจอกับบุรีรัมย์
ยูไนเต็ดเล็กแรกเนี่ยปราสาทสายฟ้าถล่มมา สี่หนึ่ง นะครับ
สถานการณ์ของจ่าฝูงบุรีรำหกสิบเจ็ดแต้มก็ทิ้งแบงคอกสิบสองคะแนน
ซึ่งต้องการแค่แต้มเดียวจากสี่เกมที่เหลือนะครับ
นัดไหนก็ได้จะการันตีการเป็นแชมป์ไทยลีกสมัยที่แปดแน่นอน
ส่วนเชียงรายอยู่ที่หก สามสิบแปดคะแนนก็หมดลุ้นทุกอย่างแล้วนะครับ

บุรีรำหวังจะปิดจ๊อปจากเกมนี้เลยนะครับ
แล้วก็จะเดินหน้าล่าสามแชมป์ต่อ
แนวลุกก็ต้องดูนะครับดูบูย่าพร้อมไหม
โจทาบูริงกิเนี่ยรออยู่แล้วนะครับ

แล้วก็สุประชัยใจเด็ดรวมถึงธีรทรบุญมาทัน

ส่วนเชียงรายไม่มีชินพัฒนลีออกประกันหลัง
แล้วก็เกมลุกเนี่ยได้คิมจีมินเนลซันโบนิยา
เศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์นะครับแดนกลางศิวกรเตียตระกูลค่ะ
ที่ประกันหลังจอมยิงอย่างวิกเตอร์กาโดโซที่ซัดไปแล้ว
สิบ ประตูก็พร้อมจะลุยเหมือนกันส่วนอีกสามคู่
หกโมงเย็นนะครับเริ่มคู่แรกราชบุรีเจอกับประจวบ
หกโมงครึ่งสุโขทัยพบกับ บี จี ปทุม
แล้วก็หนึ่งทุ่มขอนแก่นยูเนเต็ดเจอกับลำพูนวอริเออร์นะครับ